ชาวราศีเมทุนแล้ว ก็แพทย์เองจะเป็นยังไง ค่ะ

ตายยากยกเว้นโรคเดียวโรคประสาท
ชาติที่แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เคยทำบุญเนี่ย
เขาบอกชาตินี้จะไม่มีเงินใช้จริงหรือเปล่า?
บุญที่ทำให้มีทรัพย์คือทาน
ทำบุญกับสัตว์กับคนกับพระทานหมด
ถ้าเอาปัจจัยเสื้อผ้าเข้าของไปให้เรียกว่าทาน
พวกนี้คนพวกนี้เกิดมาอีกชาติหนึ่งรวย
มีเงินใช้แน่นอน มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มสิบนาที